ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรายังคงรอการเปิดประเทศอย่างปลอดภัยอยู่นะฮะ
แน่นอนว่าจุดสำคัญก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า

ตัวเลขล่าสุดวันนี้เราฉีดไปแล้วประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านโดส สี่สิบเจ็ด ล้านโดสนะฮะ
แต่ว่าก็จะมีเข็มหนึ่งเข็มสองอะไรก็ว่ากันไป
เข็มสามที่จะต้องไปบูสเตอร์กันต่อเนี่ยนะครับ
วันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายนวันมหิดลกระทรวงสาธารณสุข
ได้จัดกิจกรรมฉีดวัคซีนหนึ่งล้านโดสทั่วประเทศ

ถ้าเราฉีดได้วันละหนึ่งล้านโดสแบบนี้

ก็ต้องดูว่าภาพรวมแต่ละวันเนี่ยไปถึงไหน
แต่ว่าเราเคยฉีดวันหนึ่งเจ็ดแปดแสนเราฉีดได้นะ
แต่ว่าวันนี้ได้ถึงหนึ่งล้าน วันนี้
วันนี้ตั้งใจว่าจะฉีดให้ได้หนึ่งล้านโดสทั่วประเทศนะครับ

คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข

คือที่สถานีกลางบางซื่อในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้
เริ่มฉีดกระตุ้นเข็มสามแล้วนะฮะ
ค่ะ ท่านที่เคยมาฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองที่สถานีกลางบางซื่อ

อย่างที่สถานีกลางบางซื่อวันนี้ตั้งเป้าฉีดเข็มสามเนี่ย

ส่วนผู้ที่เดินทางมาฉีดในวันนี้ทั่วประเทศ
จุดก็คึกคักแต่มีจุดหนึ่งคนเห็นภาพแล้วบอกเป็นห่วง

ก็คือที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ
ที่โรงพยาบาลกันตัง นี่ฮะ

คือคุณรัชพรที่นี่เนี่ยเพิ่งได้เข็มแรกนะฮะ

คุณผู้ชมที่มองไปนั่นคือแบบขออนุญาตศีรษะคนทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ฮะโรงพยาบาลกันตัง

โอ้โหนี่ดูสิฮะ
ถ่ายคลิปไว้นี่
สวัสดีทุกท่านนะคะ
นี่ฮะจนเจ้าหน้าที่ต้องมาประกาศให้กับ
ผู้ที่มากันเป็นพันคนเนี่ย
บอกว่ายังไงขอให้จัดระเบียบจัดคิวกันหน่อย
อย่าจับกลุ่มในการพูดคุยกันเป็นกลุ่มก้อน
ขอให้เป็นลักษณะเป็นระเบียบรักษาระยะห่างหน่อย

ไม่รู้จะเว้นระยะห่างยังไงเหมือนกัน
สุดท้ายทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องมาประสานนะครับ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเอาเป็นลักษณะ
ผู้ที่ลงทะเบียนก่อนก็แล้วกัน
หรือว่าใครที่แบบวันนี้ทราบข่าวว่าจะมีการฉีดวัคซีนให้เนี่ย

หลังพอสายก็เริ่มจะคลายแล้ว

งั้นวันนี้เนี่ยไม่รู้จะอยู่กันยังไง

บางส่วนก็ทยอยเดินทางกลับไปก่อนนะครับ

คือตอนนี้เรากำลังเร่งระดมการฉีดวัคซีนนะ